คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่เรื่องนี้หน่อยดีกว่า
ความปังของดาราดังเนี่ย
หลายคนเอ๊ะบอกว่าทำไมดาราหลายครอบครัวช่วงนี้นะ

ลูกพ่อแม่หน้าตาดีน่ารักแบบนี้แหละค่ะ
ชาวเน็ตถึงได้ติดตามกันยาวเลยนะคะ
สตาร์ทกันที่ครอบครัวแรกค่ะ
บ้านนี้ไม่ได้มีความว่าคุณแม่แซ่บคุณพ่อแซ่บอย่างเดียวนะคะ
คืองานดีตั้งแต่คุณพ่อกล้ามมาเลยจ้ะรอยสักมานี่นะคะ
ยิ่งตอนอากาศร้อนเมื่อก่อนนี้นะคะช่วงหน้าร้อนเนี่ย

แอปมองกล้องเผลอนิดนึงยังหลอกกระชากใจเลยนะคะ
หันมาดูคุณแม่ยังสาวใบเตยอาสยามแหม

หุ่นดีสวยสับยิ่งทริปล่าสุดเนี่ย

แล้วไม่แปลกใจคุณผู้ชมว่าทำไมลูกสาวตัวน้อยเนี่ย
มากลุคไหนก็น่ารักเหมือนคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ

แฟชั่นเซ็ตรับฮาโลวีนล่าสุด

รับบทเป็นแม่มดน้อยนี่เป็นไง

แต่ว่าบ้านนี้เขาน่ารักดีนะคะ
จับแต่งตัวลูกเนี่ยตามเทศกาลหลายทีเลย

ดีขนาดไหนให้ภาพบรรยายกันเอาเองนะครับ
ดิฉันจะสำลักน้ำลายตัวเองคุณผู้ชมสรรพคุณความเข้มความล่ำความหล่อแบบไทยแท้ทุกกระเบียดนิ้ว ส่วนภรรยา สวย
หนุ่มเอสเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าปิ๊งรักกันที่ฟิตเน็ตเนี่ยเป็นไงคุณ
คนรักสุขภาพเขาจะไปเจออะไรดีแบบนี้นะคะ
แม้ตอนนี้มีลูกแล้วแต่ก็ยังสวยปังจนสามีหลงรักเวอร์
ลูกสาวเขาก็น่ารักมากคุณผู้ชมหลายคนขอสมัครเป็น เอฟ ซี เลยนะคะ
เห็นแบบนี้สงสัยต้องมีเบบีเพิ่มอีกสักคนแล้วล่ะค่ะ

ปิดท้ายกันที่ครอบครัวของนักแสดงหนุ่มนัทเทพหัสดินณอยุธยาบอกเลย
คุณพ่องานดีมากนะคะ

ขออนุญาตไม่ได้โฟกัสคุณลูกเท่าไหร่นะคะดูคุณพ่อนิดนึง
แต่ว่าน้องเนล่าเนี่ยนะคะก็น่ารักมากคุณผู้ชมดูแก้มเขาสิคะดูแก้มดูพุงเขา
น่ารักมากเลยเจ้าหนูเนล่าตอนนี้อายุแปดเดือนแล้วนะคะ
ยิ่งโตขึ้นก็ยิ่งหน้าฟัดนะฮะโดยเฉพาะแก้มยุ้ยเนี่ยโอ้โห
คุณพ่อหลงรักหัวปักหัวปั๊มเขาบอกเวลาคุณพ่อที่มีลูกสาวเลย

ซึ่งหนุ่มนัทให้สัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐบอกว่า
น้องเนล่าเนี่ยจำม่ำขนาดนี้ก็เลยเป็นที่รักของพี่ป้านะ
ทุกคนนะคะต้องยกความดีความชอบให้ศรีภรรยา
คุณอาน่าเลี้ยงลูกเก่งแล้วก็มีเคล็ดลับในการให้ลูกกินนมแม่ตลอดด้วย
เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์นิดนึงค่ะน่ารักมาก
ก็ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูน้องเนล่าครับ
แล้วก็ เราเองก็เหอะลูกมากเพราะว่าแบบตั้งใจอยากได้ลูกสาวเป็นคนแรก

อะไรอย่างเงี้ยครับ แก้มน้องเป็นพวงเลย
หลายคนชอบมาถามว่าแบบเลี้ยงลูกยังไงให้กินนมอะไรแบบ
ยังไงถึงได้แก้มขนาดนี้อะไรก็บอกว่านมแม่อย่างเดียวเลยครับ

หลายคนบอกว่าคุณพ่องานดีคุณลูกก็น่ารักรู้สึกไงบ้างคะอะไรอย่างนี้

นี่เป็นคุณพ่อที่น่ารักนะคะ
แล้วก็แบบว่ารักภรรยามากรักลูกมาก
เห็นไหมบอกแล้วบ้านไหนมีลูกสาวคุณพ่อหลงหัวปักหัวปั๊มทุกบ้าน
แล้วคุณนัทเนี่ยนะเวลาพูดกับลูกสาวเนี่ย

เขารักมากของเขานะคะ